ต่อกันที่สาวสวยคนนี้บ้างค่ะคาริสาสปิงเกตค่ะ
ยืนยันเลยนะคะว่าความสัมพันธ์กับนักร้องหนุ่มเป้อารักษ์ค่ะ
ตอนนี้ไม่มีอะไรในกอไผ่จริงค่ะ
ส่วนอนาคตนั้นจะพัฒนาความสัมพันธ์หรือไม่

ยังคงเป็นที่ติดตามของหลายคนค่ะ
สำหรับความสัมพันธ์ของนักแสดงสาวคาริสาสปริงเกต

หลังตกเป็นข่าวกุ๊กกิ๊กกันระยะหนึ่ง
งานนี้นักแสดงสาวยังออกมายืนยันคำตอบเดิม
ความสัมพันธ์นั้นเป็นเพียงพี่น้องกัน
แต่อนาคตค่ะจะพัฒนาไปในทิศทางไหนก็ยังไม่ทราบ
ซึ่งเจ้าตัวไม่ขอตอบว่าคุยกับเป้คนเดียวหรือเปล่า
ส่วนเรื่องสเปคนั้นไม่มีอะไรที่ตายตัวค่ะ
แต่ยอมรับเลยนะคะว่าชอบผู้ชายเอาใจเก่ง
ซึ่งนักร้องหนุ่มก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะ
และสำหรับเรื่องที่ฝ่ายชายนั้นประสบอุบัติเหตุค่ะ
เจ้าตัวก็ทราบแล้วซึ่งก็ถามถ่ายอาการปกติค่ะ
แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปเยี่ยมค่ะ
เป็นพี่น้องค่ะ รู้จักกันมานานประมาณ สองถึงสาม ปีค่ะ ไม่จีบนะคะ หรือถ้าเขาแอบจีบอาจจะไม่รู้วิธีจีบเขาเลยก็ได้ค่ะ อนาคตเราไม่รู้ค่ะ แต่ถ้าวันนี้ยังค่ะ หนูตอบวันนี้แล้วก็ถ้าถามพรุ่งนี้หนูอาจจะตอบได้
ถามอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่าเหมือนเขาก็ไปโรงพยาบาลแล้วค่ะ

แล้วหนูคิดว่าหนูอาจจะทำหน้าที่พยาบาลไม่ได้ดีขนาดนั้นนะคะ